ในเมื่อท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดระยองนะคะ
อีกหนึ่งอย่างที่ต้องตอบคำถามแน่ก็เกี่ยวกับเรื่องของการลักลอบ
เล่นการพนันการเปิดบ่อนการพนันในพื้นที่จังหวัดระยองตกลงแล้ว
มีหรือไม่มีอย่างไรเพราะว่าคนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเขาบอกว่า
เขาก็ไปเล่นการพนันในบ่อนที่มีการลักลอบเปิดนายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้นะคะ
บอกว่าเรื่องนี้รัฐบาลก็ต้องแก้ไขกันต่อค่ะในฐานะที่นายกรัฐมนตรีเอง
กำกับดูแลฝ่ายความมั่นคงก็ต้องมีการบังคับ
มีการลงโทษทุกคนที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะถ้าหากว่ามีข้าราชการในพื้นที่
มีข้อมูลรู้อยู่แล้วว่ามีการเปิดบ่อนหรือมีอะไรที่มันผิดกฎหมายแล้วไม่แจ้งความดำเนินคดีเนี่ย
โดยงานดังกล่าวเหล่านั้นก็ต้องรับผิดชอบนายกรัฐมนตรีก็ย้ำว่าจะไม่แก้ตัวให้ใครทั้งนั้น
ปัญหาอยู่ที่ใครก็ต้องแก้ไขแล้วก็ต้องดำเนินการจากนี้ไปจะมีการกวดขันสถานบันเทิงให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
คนที่ไปเที่ยวต้องระวังนะคะนายกรัฐมนตรีบอกว่าคือรัฐบาล
ไม่ได้สามารถไปควบคุมประชาชนทุกคนได้ก็ต้องขอความร่วมมือ
ประชาชนก็ต้องใช้วิจารณญาณก็ต้องให้ความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐด้วยนะคะ
อันไหนที่ไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงหรือว่าไม่ได้เป็นประโยชน์
อย่ามีการโจมตีใส่ร้ายกันไปกันมาในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในตอนนี้นะคะ
อันนี้คือภาพตำรวจที่ลงพื้นที่ไปแล้วที่บอกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่บ่งบอกว่าเป็นบ่อนการพนันในพิกัดที่เขาแจ้งไว้อย่างนี้ไง

อ่า แต่ มีการตั้ง ข้อสังเกตว่า เอ๊ะทำไมมันเหมือนกับมีฐานกล้อง วงจรปิด แต่กล้องไม่อยู่ ทุกท่าน ทราบด้วยนะครับเราต้องร่วม ฟันฝ่า ต่อสู้ไป ด้วยกัน ทั้งในคอรมอ
แล้วเขาก็ไปเอาภาพเก่ามาใช่ไหมบอกเมื่อวันก่อนยังมีกล้องวงจรปิดอยู่เลย

วันที่ตำรวจไปตรวจทำไมกล้องวงจรปิดไม่มีอะไรอย่างนี้
อันนี้คือพิกัดนะคะที่ผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเขาแจ้งนะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะเรื่องของบ่อนเนี่ยค่ะเนี่ยบ่อนกลางเมืองระยองที่มีการตั้งข้อสังเกตว่า
เอ๊ะ กล้องวงจรปิดมันหายไปไหนมีการนำภาพเก่า แล้วก็ภาพใหม่ที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอะค่ะ
มาเปรียบเทียบกันดูอืมตามจุดนี่นะคะที่เราทำเป็นกราฟิกให้ดูแบบนี้ครับ
ทีนี้ประเด็นเรื่องของบ่อนที่ระยองมันมีอยู่เรื่องหนึ่ง
คือมีผู้ชายอายุ ยี่สิบหก ปี เขาเป็นคณะทำงานของนายสุชาติตันเจริญ
รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง เขาติดโควิด สิบเก้า จากจังหวัดระยอง
แล้วก็มีประวัติเข้าร่วมประชุมอนุกรรมธิการพนันออนไลน์ที่รัฐสภา ครับ
เมื่อยี่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาแล้วเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะ
หรือเปล่าติดโควิดสิบเก้าหรือเปล่าเลยไปตรวจยี่สิบห้าธันวาคม
ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าป้าของเขาเนี่ยติดโควิดสิบเก้า
ได้ข้อมูลมาว่าติดเมื่อยี่สิบสามธันวาคมเขาก็เลยไปตรวจโควิดสิบเก้า
แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าผู้ชายคนนี้ค่ะ เป็นลูกชาย
หลงจู้อักษรย่อสอเสือ แล้วก็หลงจู้อักษรย่อสอเสือคนนี้
โอ้โหเป็นคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดระยอง
มีธุรกิจสีเทาหลากหลายรูปแบบในพื้นที่จังหวัดระยอง เมื่อเดือนมิถุนายน
เคยถูก ดี เอส ไอ และกรมการปกครองบุกไปจับหนึ่งรอบ ครับ
อันนี้เป็นข้อมูลที่ได้มาเอ๊ะเมื่อสักครู่นี้คุณมดดำก็พูดในรายการข่าวใส่ไข่เหมือนกัน
บอกว่าการที่จะตั้งคณะทำงานขึ้นมาก็มีการตรวจสอบแหละประวัติการศึกษา
ว่าประวัติมีคดีอาทยากรรมอะไรหรือไม่พอไม่มีเขาก็รับเข้ามาเป็นคณะทำงานแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกใครอะไรยังไง

ทีนี้ค่ะก็ต้องมีการตรวจสอบบุคคลใกล้ชิดของผู้ชายคนนี้นะคะ
ดังนั้นที่รัฐสภาล่าสุดวันนี้ค่ะในแพทย์สุกิจอัธปกรณ์
ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนรัศดรพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากสำนักการแพทย์ประจำรัฐสภา
ก็บอกว่าเมื่อวานนี้รัฐสภาได้คัดกรองบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับคณะกรรมาธิการชุดนี้นะคะ
ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมีทั้งหมดยี่สิบเก้าคน
ส่วนอีกหนึ่งคน ยังสรุปไม่ได้เดี๋ยวต้องรอตรวจซ้ำเป็นครั้งที่สองนะคะ
แต่ทั้งหมดนี้ทั้งยี่สิบเก้าคนก็อยู่ระหว่างการเฝ้าระวังอาการ
ผู้ที่เป็นข้าราชการทำงานอยู่บ้านไปเลยนะคะส่วนลูกจ้างหรือพนักงานให้ลางานไปเลยนะคะ
ครบกำหนดก็คือสี่มกราคมปีหน้า
แพทย์สุกิตบอกว่าทั้งยี่สิบเก้าคนนี้
ยังไม่รวมถึง ยี่สิบสอง คนที่นั่งประชุมอยู่ในห้องคณะอนุกรรมธิการนะคะ
ซึ่งมีทั้งสส ผู้ติดตามผู้แทนหน่วยงานราชการอื่น

ทั้งหมดนี้ก็ต้องกักตัวแล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าทั้งหมดค่ะ ครับ
ทีนี้ค่ะสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดระยองวันนี้นะคะ
นายชนะอิ่มแสงผู้ราชการจังหวัดระยองก็ออกมาแถลงเพิ่มเติมนะคะ
บอกว่ามีผู้ป่วยเพิ่มเนี่ยค่ะห้าสิบหกราย
จากเดิม เก้าสิบสอง ราย รวมแล้วมีผู้ติดเชื้อที่จังหวัดระยอง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด รายนะคะ
ใช่แล้วครับวันนี้ระยองแถลงก็ยังพบเพิ่มอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับที่จังหวัดระยองเนี่ยนะฮะที่มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้ารวมแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบแปดรายเนี่ย
พบผู้ป่วยมากสุดคืออำเภอเมืองจังหวัดระยองหนึ่งร้อยสิบหกรายนะครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับในพื้นที่อำเภอเมือง
แล้วก็กระจายไปอำเภออื่นอีกห้าอำเภอของจังหวัดระยองนะครับ
ตามภาพในหน้าจอเลยนะครับทุกผู้ชมครับ มีที่อำเภอแกลงที่พบเพิ่มวันนี้ครั้งแรกสามรายนะครับ
ที่อำเภอบ้านฉางหนึ่งนะครับอำเภอบ้านค่ายสี่อำเภอนิคมพัฒนาสองอำเภอเขาชะเมาสอง
และอยู่ระหว่างการตรวจสอบอีกยี่สิบราย
คณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดระยองนะครับยกระดับพื้นที่ ที่ติดกับอำเภอเมืองระยองเป็นพื้นที่ควบคุมนะครับ
มีบ้านฉางบ้านค่ายนิคมพัฒนาแล้วก็อำเภอแกลง ส่วนอีกสองอำเภอคืออำเภอปลวกแดงกับอำเภอวังจันทร์
ซึ่งยังไม่พบผู้ติดเชื้อตอนนี้ให้เป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดนะครับ แล้วก็จำเป็นต้องปิดจุดเสี่ยงเพิ่มทั้งหมดเพื่อควบคุมทั้งจังหวัดเหมือนกับอำเภอเมือง อย่างเช่นสถานบันเทิงโรงเรียนสถานอาบอบนวดนวดแผนโบราณสวน สนุกสนามซ้อมชนไก่อะไรพวกนี้ฮะสนามไก่ชนพวกนี้ปิดหมด นะฮะยกเว้นซุปเปอร์มาร์เก็ต ค่ะ
ของใช้ของกินแต่ต้องเอาไปรับประทานที่บ้านเท่านั้นร้านขายยานี้ไม่ปิดนะฮะอะไรที่เกี่ยวข้องกับความจำเป็นในชีวิตของประชาชนนี้ไม่ปิดเปิดได้ ร้านขายอาหารที่ระยองนะครับยังขายได้ แต่ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเด็ดขาด ห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวด้วยนะครับท่านผู้ชมอืม ครับที่จังหวัดระยองนะครับ ข้าราชการนี่ทางจังหวัดสั่งห้ามลาในตอนนี้นะฮะเพราะว่าต้องมา

ในกลุ่มเสี่ยงเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม แล้ว ยี่สิบแปด ธันวาคมเนี่ยเป็นวันที่จะต้องมาฟังผล นะฮะคือทางโรงพยาบาลก็แจ้งไปว่าให้มาฟังผลแต่มีโรคเดิมอยู่แล้วโรคหัวใจนะครับอาการกำเริบก็เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว แล้วก็พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่แล้วจากผลที่ออกมานะฮะ ค่ะ อืมค่ะ